ดวงนี้โดนของหรือไม่

ผมจะมีข้อสันนิษฐานข้อหนึ่ง
คนราศีกุมเนี่ยนะเป็นดวงชะตาที่แข็ง
เป็นดวงชะตาที่ดื้อเชื่อมั่น

เป็นดวงชะตาที่ลั้น ผ่ากลางปล้อง
เป็นดวงชะตาที่คิดแปลกแตกต่าง

ของอะไรมันจะทำมาทำได้นอกจากเพชรไปทำของอะ

เนื่องจากแม่เป็นคนดังมากแม่เสียชีวิตปุ๊บ
ขออนุญาตนะฮะ มีข่าวคราวเกี่ยวกับแม่ตลอด
ว่าแม่เป็นอย่างนั้นคุณพ่ออย่างนี้

คุณพ่อก็อยู่ในสปอร์ตไลท์คุณแม่ก็อยู่ในสปอร์ตไลท์
ตอนนั้นเมื่อโตขึ้นมาแล้วตัวเองได้ยินข่าวเหล่านี้
มีวิธีที่จะตอบคำถามตัวเองยังไง

แล้วก็คือเวลาผม

มันมีหลายๆคนนะครับ

คือด้วยความที่ผมก็ไม่รู้ว่า

ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเอ๊ะมันเป็นจริง

ใช่ครับผมก็เลยยังยังเฉยตรงนั้นนะครับ
เคยสงสัยแล้วไปถามพ่อตรงบ้างไหม

คำถามที่คุณถามพ่อคุณตอนนั้นคือ

มันจริงไหมหลาย ๆ เรื่องที่แบบว่า

ป๊าเขาเหมือนกับ ทิ้งคุณแม่

แล้วป๊าเขาก็อธิบายต่างนานาเยอะแยะเลย
ต้องถามคุณพ่อว่ามีคำถามเยอะแยะเลย

ที่จะถามระหว่างความผูกพันระหว่างครอบครัวคุณ

ดวงชะตาเนี่ยของครอบครัวนี้อาจจะเป็นความลับเยอะ

คำถามไหนที่ลูกถามแล้วรู้สึกสะเทือนใจที่สุด
ผมเลี้ยงเพชรมาผมทราบดีว่าลูกผมเป็นคนยังไง
น่ารักขนาดไหนตั้งแต่เด็กๆครับ
เป็นคนหัวอ่อน แน่นอนเพชรเชื่อคนง่าย
ผม เลี้ยงลูกมาผมรักลูกผมเอง
ทุกๆคนก็ทราบว่าผมรักลูกผมขนาดไหน
แต่พอโตขึ้น มันก็มีนั่นแหละ
ที่ว่าเพชรอาจจะไปเจอคนนู้นพูดคนนี้พูด
ที่เจ็บช้ำน้ำใจที่สุดก็คือว่า

ที่มันจืดถึงหัวใจแบบสุดๆ
ช่วงนั้นเพชรบวชเป็นพระด้วยนะครับ

ตามข่าวข่าวอะไรก็ตามแต่
ผมไม่เชื่อว่าเพชรเป็นคนพูดเอง

ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ไม่เชื่อหลังจากดีกันแล้วเขาก็มาสารภาพ
ใช่เขารักผมเขาไม่เคยพูดออกมาจากแบบที่ใจเขาอยากจะพูดแบบนี้จริง ๆ ครับผม
ตามดวงแล้วน้องเพชรเป็นคนหัวอ่อนไหมคะ
เพราะเมื่อกี้บอกมั่นใจเป็นคนแปลกๆหัวคิดลั้น
มันมีคำหนึ่งนะ ในทางโหราศาสตร์เนี่ยถ้าใครลัคนาราศีกุมหรือราหูกุมรัก

คำหูเบาอาจจะแปลว่าบางห่วงช่วงเวลาอารมณ์คล้อยตามมาด้วยวัยและประสบการณ์
ด้วยสถานการณ์เวลาเหตุการณ์อาจจะทำให้หูเบา
แต่ไอ้หัวอ่อนเนี่ยไม่ใช่คำว่าอ่อนแปลว่า ชี้นำได้ตลอดชีวิตไม่ใช่แน่
เพราะอย่างนั้นเพชรจะไม่สามารถตั้งหลักตั้งตัวตนได้เพราะดวงชะตาเพชรเป็นดวงชะตาที่เข้มแข็ง
เขาคิดเกินวัยนะ มันทำให้เลยเขาเลยแบบบางครั้งเขาตก ตกกับดักของข้อมูลที่ได้รับไง
เพราะหูเบาในเวลาหนึ่งหนึ่ง
และตอนพอสักพักหนึ่งคุณแม่เสียนานแค่ไหนถึงได้ย้ายไปอยู่อเมริกากัน

คุณพ่อก็พาย้ายไป จบป หก ใช่ครับตอนนั้นอายุสิบสองก็คุณพ่อผมก็ไปกับพ่อสองคนนะครับ

ประมาณ ห้าหก ปีครับ ครับ กลับมาก็เกรดสิบสองพอดีครับ
ชีวิตที่นู่นลำบากไหมอยู่กันสองคนพ่อลูก
ถามว่าที่นู่นลำบากไหมมันขอใช้คำว่าต้องรับผิดชอบสำหรับทุกๆอย่างมากกว่านะครับ
อะไรที่ไม่เคยทำเองก็ต้องได้ทำ นะครับอย่างเติมน้ำมันเองก็มีอืม
ซักผ้าเอง ตอนแรกๆก็ยังงงๆครับแต่ก็ไปเรียนรู้เอาครับทำได้ไหม

มันก็เลยทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ทำเองได้
แล้วก็ด้วยความที่ผมก็เห็นใจคุณพ่อด้วยครับ

เสิร์ฟอาหารด้วยแล้วก็ล้างจงล้างจาน

แล้วก็ ทำให้ผมรู้สึกว่าเออผมผมอยากจะ อยากจะโตแล้วก็อยากจะแบ่งเบาป๊าตรงนั้นได้บ้างใช่ครับ

ก็สักสิบแปดก็เป็นข่าวเป็นคราวแล้วที่ทะเลาะกับคุณพ่อ
ตอนนั้นก็ด้วยความที่อยากจะบอกว่าด้วยความที่เป็นวัยรุ่นนะฮะ

เรื่องความรักเรื่องการเรียนเรื่องอะไรก็แล้วแต่
คือแบบ จะเป็นจะเป็นวัยที่ไม่รับเลย ไม่รับ
พ่อบอกซ้ายเราไม่เอาเราไป ขวาใช่ครับ

แล้วก็ ตอนนั้นก็เลยออกจากบ้านไป
พอออกจากบ้านไปปุ๊บเนี่ยก็ไปเจอ อุปสรรคไปเจอความลำบากไปเจอทุกสิ่งทุกอย่างที่ป๊าเขาเคยเคยเตือนไว้
เคยสอนไว้ก่อนออกจากบ้าน ซึ่งตอนนั้น ผมยังไม่เชื่อผมผมยังไม่เจอ
แล้วพอผมเจอปุ๊บเนี่ยผมถึงจะนึกย้อนกลับไป
ว่าอ๋อเป็นอย่างที่ป๊าบอกจริงนะ

มันต้องเจอทุกข์เจอสุขเจอผิดหวังสมหวังอะไรหลายอย่าง

แล้วเวลาเราล้มมันไม่มีใครเอามือมาคอยประคองหรือปลอบเลย

ได้เรียนรู้ไหมได้เรียนรสชาติชีวิตเนี้ย
โอ้โหเรียนรู้เยอะเลยครับอยากจะบอกว่าเป็นบทเรียนราคาแพงครับ
เหมือนเพลงคุณแม่เลยครับอย่างนั้น เลยครับ อืม อืมอืม
จุดเริ่มต้นของการเป็นนักร้องเหรอฮะ

เห็นบอกว่าตั้งแต่อเมริกาก็มีคนมาบอกว่ากลับมาเมืองไทยเถอะมาเป็นนักร้องเถอะ
อันนั้นเขาติดต่อทางคุณพ่อนะครับ
แต่ว่าสำหรับความเป็นนักร้องการที่ผมชอบร้องเพลงอยู่แล้วนะครับตั้งแต่เด็กๆก็คือเรียนตั้งแต่อยู่มหนึ่งมสองก็เริ่มเรียนร้องเพลงเลยครับ
มันรักเองหรืออยากเป็นเหมือนแม่ หรือภาพอะไรที่ทำให้เพชรอยากเป็นนักร้องครับ
ตอนเด็กๆผมอยากเป็นเหมือนป๊าอยากเป็นนักแสดงครับ อยากอยากเป็นเอ๊ะอยากเป็นพระเอกหนังแบบป๊าอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมอืมอืม เออเออเออ
แต่ว่าพอโตมาปุ๊บรู้สึกว่า ทิศทาง ของผม
ทำให้ผมรู้สึกว่าชอบแล้วก็รักมันมาก

หลายครั้งหลายๆตอนที่น้องเพชรได้มีโอกาสเข้ามาแล้ว
แต่ทุกครั้งเราก็ยังมันมันยังไปไม่สุดเพราะอะไร

คนคนมารับการดูดวงนะ
ครับเชิญครับ ครับ เพชร เพชรไม่
ไม่ได้มีดวงที่เกิดมาจะเป็นเหมือนคุณแม่เหมือนคุณพ่อ
แต่เพชรจะเกิดมาเพื่อมีดวงที่จะเป็นคนที่บริหารจัดการงาน

ดวงเขาเกิดมาเพื่อจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการด้านแบบนี้

เธอต้องมาร้องเพลงของแม่ฉันเพลงนี้

ของใครของใครแล้วทำค่ายเพลง
หรือทำธุรกรรมธุรกิจด้านแบบนี้เลย
โดยเอาเทคโนโลยีเข้าสมัยใหม่
เอาเรื่องต่างเข้ามา อาศัยการเปิดเสรีอาเซียน

แล้วหาคนมาบริหาร คนมาร้องคนมาเป็นตัวแสดง
แต่เราอยู่ข้างหลังที่จะบริหารจัดการ

เพราะว่าไอ้ดาวแห่งความสำเร็จเขาเป็นวินาศ

วินาศแล้วถึงจะนุมันแปลว่าข้างหลัง

แต่ถ้าเกิดว่าโอ้นี่นักร้องคนนี้
คุณเพชรลูกชายคุณพุ่มพวงกับคุณไกรสอน
เขาเป็นคนคัดเลือกมาร้องเพลงเป็นเงาเสียง
อันนี้เป็นแนวนี้โอ้โหอันนี้ เกิดทันที
ฟันธงนี่นี่นี่นี่

เป็น นาย ห้างเป็นนายห้างประมาณนั้นใช่ไหมครับ ที่ คนไป
เจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทใช่ไหมครับอาจารย์ครับถูก
ต้องครับเป็นเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นเจ้าของบริษัท
แต่จริงแล้วแววนักร้องอาชีพนักร้องเกิดขึ้น
ก็จากงานลำลึกถึงคุณแม่
ตั้งแต่แรกตั้งแต่กลับมาจากอเมริกาครับ

ฉันนี่แหละจะคิดลิขสิทธิ์เขาเอง
ลิขสิทธิ์อยู่ที่เขาจะมากลัวอะไรเรา

ร้องไปเลยลูกร้อง ร้องไปเลย ได้ครับได้ครับ

โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล
มวลพิษภัยดูมากมี
แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิ
ยังต้องมี
ดิ้นรน
ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้
ดิ้นหนีพิษภัยที่ผจญ
ต้องทุกข์ ต้องทน
เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน

ว้าว เอ้ยเสียง
ยังไงพ่อหมอลักษณ์ เสียงดีแต่ดวงไม่ให้เป็นนักร้อง ได้
เรื่องกันนะ ร้องได้

ของสองพ่อลูกไว้ยังไงบ้าง
เรื่องของเรื่องของลิขสิทธิ์ เรื่องของสิ่งที่คุณแม่มี ครับ

คือยอมรับเลยครับว่าเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรเนี่ย
คือผมยังยังไม่รู้อะไรเลย
ก็เดี๋ยวคงจะต้องขออนุญาตปรึกษาไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพด้วยนะครับ
ว่าจะไปในทิศทางไหน
เหมือนเราต้อง study นั่นแหละเนาะ หาข้ อมูล เนาะ ว่า จะทำอะไรต่อไปต้อง study ก่อน ใช่ ครับ
แล้ว เรื่องของธุรกิจล่ะสนใจอะไรไหมตัวเพชรเองอะ ใช่ครับ
เรื่องของการทำธุรกิจสนใจเรื่องอะไร?
ก็เหมือนเหมือนที่อาจารย์ลักษณ์ได้ได้บอกไว้ครับ
คือใจจริงถ้าถ้ามีเงินเยอะนะครับก็อยากจะเปิดค่ายเพลง
ไม่ใช่ อาจารย์จะพูดให้ฟังนะ
ข้อที่หนึ่ง ตัวของเพชรกลับมาตัวนี้ ถือว่างดงามสง่างาม
คนที่ไหนเล่าในโลกนี้ที่ไม่มีความกตัญญูเนี่ยมันจะไปได้
แล้ววันที่คุณแม่จากโลกนี้ไป ยังความรักแก่คนทั้งประเทศที่มีอยู่แม่
ของคุณแม่ที่มีอยู่กับคุณแม่จากวันนั้นจนวันนี้ไม่ได้เสื่อมคลายยังอยู่ ยังอยู่
คุณพ่อก็ยังอยู่แล้วคนที่เลี้ยงเพชรคือพ่อ
ถ้าเพชรกับพ่อยังมีเรื่องดูเหมือนยังไม่จบเนี่ย
แล้วคนเขาจะอ้าแขนรับ อะไรอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้อย่างไร ครับ

วันนี้เพชรกลับมาขอให้กลับมาด้วยกายและใจ
บนความกระตันอยู่ที่มีต่อพ่อว่าตอนแม่จากไปก็มีแต่พ่อเรานี่แหละ
ชาติที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขเลือดในตัวพ่ออยู่ในตัวเรา

คุณพ่อครับ ถ้าผมจะทำแบบนี้คุณพ่อว่าไงครับ
จากนี้เอาพ่อเป็นเอาพ่อเป็นสรณะนำเลย

ไม่มีทางผิดพลาดแล้วสองเรื่องเลยครับเงินไม่ต้องมีเงินไม่ต้องมี
สปอนเซอร์ต่างๆ connection ต่างๆที่เคยมีความรักต่อคุณพึ่ง
มันมีมากมาย มันมีมากมายที่พร้อมจะสปอนเซอร์ลุยจัดเนี่ย
อยู่ที่ว่าเขามองว่าวันนี้พ่อกับเพชรเลิกทะเลาะกันหรือยัง

พร้อมจะทำอะไรด้วยความรักหรือ แค่ แค่แกล้งเกลี่ยเสีย
แกล้งดีกันเพื่อมาเอาประโยชน์

ถ้าวันนี้กลับมาดีกันจริงด้วยความรัก
เพชรมีตกผลึกชิดระดับหนึ่งกลับมาปึ้งนะ
นี่คือจุดเปลี่ยนชีวิตนับตั้งแต่ประมาณสักปลายปีที่แล้ว
จนถึงประมาณสิงหาคมปีนี้

ตอนนี้คุยกันรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะพี่ปุ้ม
ครับ อย่าว่าแต่ประชาชนมองนะครับ
ผมเองยังไม่ไว้ใจลูกตอนที่ลูกกลับมาเลย
เพราะว่าลูกติดต่อกลับมาจะมากราบเท้าพ่อ

ผมมอง เอ้ยเพราะมันเก้าปีใช่ไหมฮะ

แต่ครั้งแรกที่ผมสัมผัสลูก

ลงจากที่ตอนที่มีข่าวมากมาย

กว่ากว่าจะไปพาไปหาผู้ใหญ่
ที่เคารพว่าลูกเพชรกลับมาจริงนะ

พิสูจน์อยู่นั่นว่าจิตใจลูกจริงหรือเปล่า
เลิกจริงไหมอะไรจริงไหมสาม

ลูกกลับมาแล้วจริง ๆ ครับผม
ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนของดวงเขาไหมครับพ่อหมอ

เขาไม่ได้แค่ไปเจอเรื่องอะไรมากมายนะ
เขาเปล่าเปลี่ยววาเว
เหมือนเขาไปเจอในสิ่งที่เขาคิดว่าหวังว่า
แล้วเขาไปเจอเงื่อนไขนู่นนี่นั่น

ต่อให้มีเงินมากมายเขาก็จะมีความทุกข์
แต่เขารู้อย่างหนึ่งว่าพ่อจะมีเงินไม่มีเงิน
ไม่รู้อะไรล่ะแต่รู้ว่าพ่อคือพ่อ

แล้วดู จากดวงก็เห็นชัดเลย ถูกต้องถูกต้องครับ อาจารย์ถูกต้องเลยครับ
เขาเล่าแบบนี้เหมือนอาจารย์เปียบเลยฮะ
เขาไปเนี่ยไม่มีความสุขเลยคิดถึงผมตลอดเวลาว้าเหว
ต่อให้ด่าผมไปออกทีวีเถอะ
เขายังเสียใจนอนร้องไห้คิดถึงผมตลอดเวลาครับ
ถูกต้องที่อาจารย์พูดแบบนี้เลยครับ
ปี ในปีแรกๆคงยังไม่มีความรู้สึกเหล่านั้น อืม ครับ

ทำให้คิดรู้อะไร อยากรู้จังเลย
ในครั้งที่ผ่านมาถือว่าเป็นครั้งที่รุนแรงมากที่สุดกับพ่อ
ที่คุยกันบนโรงบนศาลจะมีเหตุการณ์นั้นอีกไหม
พี่ปุ้มถึงขนาดเขียนจดหมายหาพี่พึ่ง
ก็ระบายไปใน Facebook เขียนจดหมายถึงคนบนฟ้า
เชื่อได้เหลือเกินว่าคุณพึ่งนะยัง รับรู้ รับรู้
อยู่ปกป้องลูกชายเขาอยู่
คือทำไมผมรู้สึกเหมือนกับคุณแม่เขายังมีห่วง